คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยหลายคนใจจดใจจ่อนะคะว่าเอ๊ะสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยห้างจะเปิดหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่สรุปนะคะว่าจะเปิดหรือไม่เปิด
แต่บางคนโอ้ฝันไปไกลแล้วโดยเฉพาะคุณสุภาษารา
ไปไกลแล้วว่า สิบเจ็ด ห้างจะเปิดอยากไปเดินผ่อนคลายอยากไปคลายเครียดต่าง

ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ให้คิดว่าเราจะไปรับเชื้อหรือไปแพร่เชื้อจะดีกว่า
คือให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าคิดใหม่
เมื่อก่อนเราบอกว่าไปห้างไปรับแอร์ไปเดินผ่อนคลาย
แต่เดี๋ยวนี้คิดใหม่บอกว่าไปห้างเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงไปรับเชื้อ
ถ้าเกิดว่ารีบไปรีบกลับโอเคนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่สรุปนะคะ
ที่สุดแล้วห้างต่างสิบเจ็ดพฤษภาคมจะเปิดหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการทดลองเปิดก่อนสักห้างสองห้าง สิบสี่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็ที่ประชุมใหญ่สบคจะประชุมกันได้มติว่าเปิดไม่เปิดก็คือ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่ากระนั้นก็ตามบรรดาห้างใหญ่ต่าง
ตอนนี้เริ่มเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อรองรับการคลายล็อกก๊อกสองนะคะ
คลายล็อกระยะที่สองซึ่งหลายห้างบอกว่าตอนนี้มีมาตรการ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าแล้วก็ภาครัฐในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างห้างไหนบ้างล่ะ
โดยคุณนราธิป รัตตประดิษฐ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายงานปฏิบัติการบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดบอกว่า
ตอนนี้ยังคงมาตรการต่างอย่างเข้มงวดกาดไม่ตกเช่นอะไรบ้าง
การนำหุ่นยนต์อัจฉริยะติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนและวัดอุณหภูมิ
คนที่จะเข้ามาใช้บริการภายในห้างเป็นการช่วยคัดกรอง
อกจากนี้ใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกจุดทุกพื้นที่
จำกัดจำนวนคนเข้าห้างแล้วก็มีการกำหนดระยะห่างในพื้นที่ส่วนต่าง
ตอนนี้เขามีการออกกฎมาแล้วนะคะอย่างเซ็นทรัลอย่างเดอร์มอลเนี่ย
หนึ่งคนจะต้องห่างกันอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตารางเมตรห้าตารางเมตรอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
แล้วก็ห้องน้ำบันไดเลื่อนก็ต้องมีการฆ่าเชื้อกันทุกจุด
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นนะคะอันนี้ประเด็นห้างจบไปแล้วนะ
อีกหนึ่งประเด็นกระแสเรียกร้องออกมาเยอะมากบอกว่ายกเลิกได้ไหมพรกรฉุกเฉินเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
ล่าสุดนะคะมีรายงานมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อีกหนึ่งหมวกก็คือเป็นหัวหน้าศูนย์สอบคอด้วย
บอกว่าเอาล่ะตอนนี้สังคมมีความคิดเห็นออกเป็นสองกลุ่ม
อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าให้ยกเลิกพรกรฉุกเฉิน
อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ายังยังยกเลิกไม่ได้ทุกอย่างยังต้องควบคุมนะคะ
เพราะฉะนั้นนายกบอกว่าเอาแบบนี้ฟังเสียงประชาชน
เตรียมจัดทำโพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
หลังจากที่มีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะ
ไปดูซิว่ามีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างไรบ้าง
เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้แหละมาเป็นแนวทางในการใช้ตัดสินใจค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปเสียงประชาชนสะท้อนมาเยอะมาก
เดี๋ยวให้กรมน นะคะเป็นคนทำโพลเป็นคนทำโพลมานะคะ ส่วนเรื่องของตัวเลข
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้นะคะโฆษกสบคนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน
มีการแถลงออกมานะคะผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้ยังคงหลักหน่วย ห้ารายเท่านั้น
มีคนรักษาหายกลับบ้านไปแล้วเจ็ดรายและไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ตอนนี้อยู่ที่ สามพัน กับอีกเก้าราย หายป่วยแล้วนะคะ
กลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย อยู่ระหว่างการรักษาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตนั่นไงสะสมอยู่ที่ห้าสิบหกราย
เสียชีวิตสะสมอยากให้หยุดอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยนะ